โอ้โหตอนนี้ต้องมีการปักทงแดงเตือนเลยนะครับ
เพราะว่าในทะเลมีตัวแดงเต็มไปหมดเลย

งกระพุนแดงหรือว่าแมงกระพุนไฟแบบนี้
นี่เจ้าหน้าที่ไปปักธงแดงเตือนห้ามชาวบ้านห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำแล้ว
เพราะมีชาวบ้านโดนแมงกระพุนจนพิษขึ้น
อาการจุกแน่นหน้าอกหายใจลำบากต้องรีบประถมพยาบาลช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เลย
คือเมื่อช่วงค่ำวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ก็เร่งช่วยเหลือนายสถิตยาเลอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลอง
นี่คุณถูกพิษแมงกระพุนไฟเข้าที่แขนขวา
จนกระทั่งพิษมันลามนะเขามีอาการจุกแน่นหน้าอก
หายใจลำบากต้องหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยฮะ
คือคุณพี่สถิตเขาออกวางอวนจับปลาที่ชายหาดคลองต่อนะคุณนะ
ที่ตำบลเกาะศรีบอยานี่แหละฮะระหว่างชักลากอวน
แขนมันไปถูกแมงกระพุนไฟที่ติดมากับอวน
ทำให้มีอาการแพ้อย่างรุนแรง
ญาติญาติก็ช่วยกันแล้วฮะแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ล่าสุดอาการของพี่สถิตปลอดภัยแล้วนะคุณนะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีเด็กชายวัยแปดขวบ
ถูกพิษแมงกระพุนไฟที่หาดนพรัชธารา
ตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี บาดเจ็บไปแล้วหนึ่งรายเหมือนกัน ค่ะ

เพราะว่าทีมของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ

ปักอะไรไว้เลยปักทงแดงฮะปักทงแดง
ปักป้ายพร้อมแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านห้ามลงเล่นน้ำ
บริเวณชายหาดเกาะห้องที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่นะครับ

นี่ตัวเล็กแต่มันรวมตัวกันยุบยับยุบยับไปหมดเลย
ลอยอยู่ตามแนวชายหาดจำนวนมาก
แล้วก็แมงกระพุนนี้มีพิษร้ายแรง
คือเมื่อวานเจ้าหน้าที่ใช้สวิงนะครับ

เหมือนเก็บกวาดตามชายหาดออกไปนะคุณนะ
และทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
บอกว่าในช่วงของหน้าแบบนี้หน้าลมหน้ามรสุม

และคลื่นมันพัดแมงกระพุนเข้ามาบริเวณหมู่เกาะห้องนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปเก็บแมงกระพุน
ที่ลอยเกลื่อนทะเลได้บางส่วนเท่านั้นเอง

ติดอยู่ตามชายหาดและติดอยู่ตามหิน

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไงคือคนที่เขาแพ้

การแก้พิษเบื้องต้นเมื่อถูกแมงกระพุนไฟ

ให้ใช้น้ำส้มสายชูราดบริเวณที่ถูกพิษนะ
ทีนี้ก็ต้องมีการเก็บแมงกระพุนนี้อีกนะฮะ

ขออนุญาตในการที่ปักทงแดงไม่ให้นักท่องเที่ยว
ลงเล่นน้ำตรงนี้ก่อนสัก สองสาม วันนะฮะ